เลือกตั้งล่วงหน้าศูนย์เยาวชนกรุงเทพญี่ปุ่น
หรือว่าศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พบปัญหาผู้ที่กระทำผิดระเบียบการเลือกตั้งนะครับ
แล้วคนทยอยเดินทางไปใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง
บรรยากาศล่าสุดบ่ายสองโมงกว่าๆตอนนี้เป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์

ช่วงบ่ายนี้นะคะไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศ

วันนี้ค่ะช่วงบ่ายวันนี้นะคะมาที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งค่ะ
จากที่บอกไปตั้งแต่เช้าว่าทั้งวันเนี่ยเรายังไม่พบปัญหาผิดปกติ

แต่ว่าล่าสุดค่ะ ได้พูดคุยกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท่านหนึ่ง
ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตในที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งในครั้งนี้
ปรากฏว่ามีการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่รับทราบนะคะว่า
บัตรเลือกตั้งน้องของน้องเนี่ยค่ะที่ตรวจสิทธิ์เนี่ยชื่อและก็เขตเนี่ยไม่ตรงกัน
เดี๋ยวไปสอบถามนิดนึงค่ะว่าปัญหาครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร

อันนี้คือเราตรวจสอบดูแล้วมันผิดยังไงบ้างคะ
คือหน้าซองอะค่ะปกติแล้วมันจะต้องเป็นเขียนเขียนเป็นเขตสี่ที่หนูมีสิทธิ์ตามบัตรประชาชน
เขาเขียนเป็นเขตหกที่หนู ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อันนี้นะคะ
ตรวจสอบสิทธิ์ในแอปพลิเคชันใน คิว อาร์ Code ก็คือ เป็นผู้มีสิทธิ์ในเขตเลือกตั้งที่สี่

เป็นเลขหกหน้าซอง
ใช่ค่ะ เป็นเขตหก ค่ะแล้วอย่างนี้คือเรากังวล
ค่ะเป็นพอหนูไป หนูก็เครียดนะคะเพราะว่ามันเป็นอนาคตของตัวเองอะค่ะ
คือแล้วตอนนี้คือได้ไปสอบถามได้คุยอะไรยังไงกับทางเจ้าหน้าที่
ที่มาดูแลความสะดวกตรงนี้บ้างหรือยังคะ
สอบถามแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาชี้แจงให้ค่ะ
จะฝากอะไรถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งไหมคะ
เพราะว่าลักษณะที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะมีคนอื่นที่ประสบกับพบเจอแบบเรา
แต่ไม่ได้ดูละเอียดแต่ว่าเรากับน้องเนี่ยคืออันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า

น้องมณีรัฐนะคะกับแฟนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสุรินเขตสี่
แล้วก็ชื่อพอไปดูหน้าบัตรที่เจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
ก็คือเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ในเขตหก
ทีนี้เบอร์ของผู้สมัครมันก็คาดเคลื่อนหมดเลย

หนูอยากฝากว่ารบกวนเจ้าหน้าที่ที่เขียนใบให้ค่ะ
บกวนตรวจเช็คให้หนูดีหน่อยว่ามันตรงเขตไหม
เพราะหนูก็เกรงว่ามันจะเสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งของตัวเอง
รอบนี้เราตั้งใจไหมคะว่ามาเลือกตั้งเพราะว่ามาทำงานที่กรุงเทพด้วย

อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไหมคะในการเลือกตั้งครั้งนี้
เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งในครั้งนี้
หนูอยากให้ประเทศมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ

ค่ะนั่นก็เป็นเสียงสะท้อนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะในวันนี้นะคะ
ที่สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งนะคะ
ส่วนบรรยากาศโดยรวมตั้งแต่เช้านะคะที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยก็มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างมากเลยนะคะ
อย่างที่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ รอบรอบนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะในการดูและดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ
จะเห็นว่าหน่วยเลือกตั้งนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะคะผิดกับสองหน่วยเลือกตั้งที่เราไปสังเกตการมาเมื่อ
เช้านะคะก็จะมีความแออัดแต่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งและสองเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะโล่งเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นอย่างดีค่ะไม่พบความแออัด
แล้วก็ประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
นับเวลาถอยหลังเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะที่ประชาชนจะสามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ
อย่างที่มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้สะท้อนไปนะคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีส่วนสำคัญมาก
ในการกากบาทนะคะก็อยากจะให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็บัตรเลือกตั้งให้ละเอียดนะคะว่าตรงกับข้อมูลของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนหรือเปล่านะคะ
หากว่ามีความผิดปกติเนี่ยก็ให้แย้งกับเจ้าหน้าที่ที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นได้เลยค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี

กังวลเกี่ยวกับการจ่าหน้าซองรหัสเลือกตั้งผิดจังหวัดให้ กับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะ ฮะยอมรับว่ามีความผิดพลาดจริงประมาณหนึ่งร้อยคน ส่วนการแก้ อา ยังไง ค่ะ โอ้
จะดำเนินการหลังปิดหีบประมาณ ห้าโมงเย็นครับ โดยคณะกรรมการประจำหน่วยจะยกหีบที่มีปัญหาออกไปคัดกรอง แยกบัตรเลือกตั้งที่มีปัญหาเนี่ยไปคัดและเปลี่ยนซองใหม่แก้ไขให้ถูกต้อง อืม ค่ะ อืม

กกตยืนยันว่าเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้
ในขณะเดียวกันคำถามที่หลายคนสงสัยเอ๊ะตั้งใจหรือเปล่า
หรือว่าเป็นความพลั้งเผลอผิดพลาดนะครับ
จะสอบสวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต่อไปด้วยว่า
เป็นการจงใจกระทำการทุจริตหรือไม่อย่างไร

อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากเลขาธิการกรกตและวันนี้

เลขาธิการกรกตจะตระเวนไปตรวจสอบดูความเรียบร้อยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย

เย็นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบรายงานให้ทราบทันที
เกี่ยวกับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้และเกาะติดทั้งรายการเราด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็แน่ว่าจากข้อมูลของคุณคิงที่กรกตมาชี้แจง
เห็นเธอบอกว่าเธอไปใช้สิทธิ์มาตรงนนทบุรี ปรากฏว่าเลขจังหวัดจริงๆเธออยู่แพร่
ปรายศนีย์เนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวเลข
แต่ปรากฏว่าไปถึงตรงนั้นมันกลายเป็นเลขปรายศนีย์อีกแบบนึง
แล้วมันก็ขึ้นอยู่ในเขตที่มันไม่ใช่บ้านเราประเทศไทยด้วย

ลองติดตามว่ากรกตจะแก้ไขแบบไหนยังไง
คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ